เรื่องของการเมืองช่วงนี้ต้องติดตามกันอย่างเข้มข้น
บางคนบอกโอ๊ยขี้เกียจตามจังเลยการเมือง
แต่มันมีประเด็นประเด็นร้อนแรงเยอะเลยนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้
กรกตก็มีการประกาศรับรองผู้สมัครทั้งสสแบบแบ่งเขตสสแบบบัญชีรายชื่อ
มีผู้ที่ตกกระบวนไปด้วยเหมือนกันนะครับก็กรกตก็เปิดโอกาสให้มาชี้แจงนะครับ
แล้วก็แต่ละพักการเมืองเมื่อวานพักใหญ่ก็ไปเจาะพื้นที่
ในการหาเสียงปราศัยใหญ่กันทั้งนั้นเลยนะครับอย่างเพื่อไทยเนี่ยเจาะเมืองกรุง
อยู่ที่ลานคนเมืองนะครับแล้วก็พลังประชารัฐไปที่กาญจนบุรี
ส่วนประชาธิปัตย์ก็ไปเจาะโซนภาคตะวันออกไปที่ฉะเชิงเศร้า
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ดูเพื่อไทยกันก่อน
เพื่อไทยแกนนำหลักทั้งนั้นเลยนะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะครับนายชัยเกษมนิติสิริ
รวมถึงนายชัชชาติสิทธิพันธ์ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ในนามของพักไปร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
นายวัฒนาเมืองสุขแล้วคุณคิดดูแต่ละคนขึ้นพูดนะ

อย่างคุณชัดชาติแข็งไม่แข็งพูดอย่างนี้
แข็งนอกอ่อนในแข็งบนอ่อนล่างอะไรของคุณชัชชาติเกี่ยวกับนโย

นโยบายเศรษฐกิจของเขานะครับ
แต่ฟังเสียงของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
คุณหญิงหน่อยหน่อยในการพูดปราศัยหาเสียงนะครับ
สวนี้จะร่วมเลือกนายก ได้

และเขาออกแบบให้มีอายุห้าปี
ขณะที่สสมีอายุสี่ปี
แปลว่าสวชุดที่ท่านไม่ได้เลือก
จะเลือกนายกได้สองสมัยแปดปีค่ะ
กติกาแบบนี้เขาร่างที่เอาเปรียบเรามากที่สุด
เพื่อไทยเริ่มต้นที่ศูนย์
แต่เขามีสองร้อยห้าสิบแล้ว
และยังมีกติกาที่เอารัฐเอาเปรียบแบบนี้อีกมาก

กติกาของผู้มีอำนาจใน
กติกาในการเลือกตั้งที่ผู้มีอำนาจ
พยายามจะเอาเปรียบเรานี้

นี่แหละครับที่ลานคนเมืองหน้าสารว่าการกรุงเทพมนคร
เพื่อไทยจัดปราศัยใหญ่ครั้งแรกในรอบ ห้า ปีนะ
ก็นำโดยพลตำรวจโทวิโรธเป่าอินหัวหน้าพัก
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้ง
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประธานคณะกรรมการ
การบรณรงค์หาเสียงนายชัชชาติสิทธิพันธ์
แล้วก็นายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ปลาใสตามหัวข้อนโยบาย

และมีนายพานทองแท้ชินวัฒน์
ใช่คุณโอ๊คไปด้วยเมื่อวานทั้งคุณโอ๊ค
แล้วก็น้องจินนี่ยศสุดาลูกสาวของคุณสุดารัฐ
ก็ไปคนก็ติดตามนะเอาดอกไม้ไปให้ไปให้กำลัง
ลูกสาวลูกชายคุณสุดารัฐไปเลยนะฮะ
แล้วก็คุณโอ๊คแค่ไปทักทายประชาชน
ไม่ได้ขึ้นปลาสายอะไรทั้งนั้นนะครับ
จากนั้นไปก็เป็นลำดับคิวไปเรื่อยว่าใครปราศัยก่อนหลัง
คนที่มาเรียกเสียงก่อนก็คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะฮะ
กับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
คุณชัดชาติอย่างที่บอกไปก็พูดถึงเรื่องของแข็งไม่แข็งนะครับ
หมายถึงเรื่องของยุทธศาสตร์เศรษฐกิจแข็งนอกอ่อนใน
บอกว่าบ้านเราการส่งออกดี
แต่การบริโภคภายในประเทศไม่ดีเลยนะครับ

บอกว่าคนระดับบนข้าราชการอะไรเนี่ยโอ้โหเงินเดือนดี
แต่อ่อนล่างก็คือคนระดับรากย่าเนี่ย
ก็ยังยากจนอยู่นะครับ
คุณเฉลิมอยู่บำรุงนี้ ก็พูดถึงเรื่องอะไรรู้ไหมฮะ
พูดถึงเรื่องของนายพิสิทธิ์แล้วก็คุณสุเทพ
ปล่อยให้ทหารเข้ามาแล้วก็กลายเป็นต้นต่อปฏิวัติเออ
อะไรแบบนี้นะครับเมื่อวานก็พูดกันเยอะเลย
เกี่ยวกับเรื่องของการปราศัยหาเสียงที่เข้มข้นของพักเพื่อไทย
ก็คือคุณหญิงสุดารัฐเนี่ยขึ้นเวทีปราศัยเป็นคนสุดท้ายนะ
และประโยคที่บอกว่าหมดเวลารัฐบาลรถถังได้เวลาพักเพื่อไทย
ที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจนี่คนก็เฮเหมือนกันนะ
แล้วก็ขอให้ประชาชนออกไปเลือกตั้งด้วยเหตุผลต่าง

แต่ต้องเลือกเพราะรักตัวเองและอนาคตของลูกหลานนะครับ

ก็ไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
นำโดยนายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าพัก
นายชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพัก
นายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าพัก
ซึ่งคุมพื้นที่ภาคตะวันออกอยู่แล้วนะคุณสาธิต
แล้วก็ผู้สมัครสอสอโซนตะวันออกเจ็ดจังหวัดยี่สิบห้าคน
ขึ้นเวทีปราศัยพร้อมแนะนำตัวผู้สมัครจากภาคกลางและภาคตะวันออก

คุณชัวร์หลีกภัยปราศัยตอนหนึ่งถึงที่มาของนโยบายเบี้ยผู้สูงอายุ
ว่าขณะนี้มีบางพักการเมืองนำไปแอบอ้างว่าเป็นผลงานของตัวเอง
ทั้งที่ข้อเท็จจริงแล้วเกิดขึ้นในสมัยที่ตัวคุณชวนเป็นรัฐบาล
พร้อมขอประชาชนอย่าหลงเชื่อพักที่เสนอนโยบายที่จับต้องไม่ได้
ซึ่งนโยบายของพักประชาธิปัตย์ต้องไม่โกหกประชาชน
ทุกนโยบายต้องทำได้จริงครับ
ส่วนอีกพรรคหนึ่งพลังประชารัฐฟังเสียงของเลขาธิการพรรคคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์กันหน่อยครับ
พลังประชารัฐก็ศึกษาจากนโยบายในหลายประเทศเช่นกัน
ครับเรียนว่านโยบายเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี ก็นำมาเสนอ
นะครับคงไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องของการ ลอกเลียนนโยบาย

ก็ต้องคิดในการเสนอสิ่งที่ดีให้กับประเทศ

ก็เสนอแนวแนวของมารดาประชารัฐนะครับ

พลังประชารัฐก็จัดปราศัยใหญ่
พร้อมแนะนำตัวผู้สมัครสอสอกาญจนบุรี
มีแก่นำคนสำคัญของพักสลับสับเปลี่ยน

และเป็นพักทางออกของประเทศ
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงเลขาธิการพักบอกตอนหนึ่ง
บอกว่าสิบปีที่ผ่านมาบ้านเมืองไม่สงบสุข
มีการใช้วาธกรรมอ้างประชาธิปไตย
สร้างความวุ่นวายแบ่งแยกประชาชน

โจมตีพักพลังประชารัฐทุกทีเลย

จะได้กลับมาเป็นรัฐบาลสารต่อโครงการดีของรัฐ
นายสนทิรัฐยืนยันนะครับว่านโยบายมารดาประชาบรัฐ

เกิดปั๊บรับแสนของพักประชาธิปัตย

ก็พูดถึงนโยบายมารดาประชารัฐ
ของพลังประชารัฐด้วยนะครับ
ส่วนเวทีของ พลังประชารัฐ

บอกไม่ได้ลอกเลียนนโยบายเกิดปั๊บรับแสน
ของพักประชาธิปัตย์ตามที่ถูกกล่าวหา
เพราะเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างคิด
เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เพิ่งจะเกิดขึ้น
แต่ใครที่จะหยิบยกนโยบายและก็โดนใจประชาชนมากกว่ากัน
ก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าประชาธิปัตย์เขาก็โจมตี
พลังประชารัฐแหมเรียนแบบเขาแล้ว
แล้วก็มาเพิ่มเงินเข้าไปอีกอะไรอย่างนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับมาดูในส่วนของกรกตกันบ้างนะครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ประกาศรับรองรายชื่อสส
แบบบัญชีรายชื่อที่มีคุณสมบัติครบถ้วน
และไม่มีลักษณะต้องห้ามในการรับสมัครแล้ว สองพันแปดร้อยสิบ คน
แล้วก็ไม่ประกาศรับรองรายชื่อ หนึ่งร้อยเจ็ด คน
พร้อมกับประกาศรายชื่อผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี หกสิบแปด คน
โดยไม่ประกาศสองคนเนื่องจากพบว่า
คำพิพากษาให้จำคุกหนึ่งคนก็คือ
นายสมศักดิ์โกสายสุขหัวหน้าพักสังคมประชาธิปไตยไทย
และวุฒิการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรี หนึ่ง คนนะครับ
ส่วนการรับรองรายชื่อสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
มีรายงานว่ามีผู้สมัครสอสอที่ไม่ถูกประกาศรับรองมากถึง ห้าร้อยสอง คน
ซึ่งผู้สมัครที่กรกตไม่ประกาศรายชื่อให้เป็นผู้สมัคร
สามารถยื่นคำร้องต่อสารดีกาได้ภายใน เจ็ด วันด้วยนะครับ
ขณะที่ในช่วงเช้าวันนี้นะครับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ผู้ได้รับการเสนอชื่ออยู่ในบัญชีนายยกรัฐมนตรีของภักดิ์พลังประชารัฐ
จะเดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ในการจัดทำสัญญาให้สิทธิ์ในการนำสินค้าเข้ามาจำหน่าย
บริเวณตลาดนัดจตุจักรระหว่างกรุงเทพมนคร
กับกลุ่มผู้ค้าตลาดนัดจตุจักรนะครับ